มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะกระโดดไปให้รถชนนะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับที่สมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งนะฮะคืนที่ผ่านมานะครับ มีรถยนต์นิสสันสีเทานะ
ผู้ชายคนหนึ่งก็ขับมานะครับแล้วมีคนที่กระโดดพุ่งชนรถเลยคือรถนี่บุบเลยอะนะ
แล้วชายคนนี้ก็เสียชีวิตไปเลยนะครับ ซึ่งคนที่เสียชีวิตชื่อว่านายนรงฤทธิ์ทรัพย์เจริญอายุสี่สิบปีนะครับ
บาดแผลนี่ก็ตามลำตัวแล้วก็ลำคอนะฮะเสียชีวิตอยู่บนถนนคลองขุดกิ่งแก้ว
หน้าโชว์รูมรถยนต์นิสสันตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คนขับรถยนต์ที่ประสบเหตุชื่อว่าในนัทเหล่าแสงทองอายุยี่สิบสามปีนะครับเป็นชาวบางพลีนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาก็ขับรถมาในเลนกลางตามปกติ ด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ชายคนหนึ่งไม่สวมเสื้อลักษณะเหมือนกับคนเมา อยู่ข้างทางที่เลนซ้าย
แล้วตอนที่รถเขาแล่นมาถึงใกล้ๆอยู่ผู้ชายคนนี้วิ่งออกมากระโดดใส่หน้ารถเขาระยะกระชั้นชิด
นี่ครับ กระโดดปึ้งขึ้นมาเลยเขาก็เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง กระจกหน้ารถด้านซ้ายเขานี่แตกละเอียดเลยนะฮะ
พอเกิดเหตุแล้วเขาก็ขับรถเข้าถนนชิดซ้ายแล้วก็ลงมาดูนะฮะไม่ได้หลบหนีไปไหน
ผมแบบขับมาความเร็วเขาก็กระโดดกระโดดมาเลย กระโดดฝังรถ
ศพของนายนรงฤทธิ์ตอนนี้ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางเตย
เขตบึงกลุ่มกรุงเทพนะครับ เราได้ไปเจอญาติญาตินะฮะ
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่บ้านที่บางพลี
บ้านของญาติของนายนรงฤทธิ์เนี่ยจัดงานรวมญาติกัน
เนื่องในเทศกาลปีใหม่ก็มากันยี่สิบกว่าคน
นายนรงฤทธิ์ขี่จักรยานยนต์มานะฮะมาจากบ้านที่คลองสามวาที่กรุงเทพ
มาที่บางพลีสมุทรปราการจนถึงห้าทุ่มนายนรงฤทธิ์ก็เริ่มเมาแล้ว
แต่บอกว่าจะกลับบ้าน ญาติญาติเขาก็ไม่ให้กลับ
โอ้โหสภาพอย่างนี้บอกว่าขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไม่ได้แน่
สักพักเดียวนายนรงฤทธิ์เดินออกไปทางหน้าบ้านคิดว่าสงสัยออกไปสูบบุหรี่
แต่ว่าหายไปครึ่งชั่วโมงนะฮะก็ยังไม่กลับมาที่บ้าน
ก็เลยออกไปดูกันไปถึงจุดเกิดเหตุอ้าวถูกรถชนเสียชีวิตแล้วนะฮะ
จุดเกิดเหตุถนนเนี่ยอยู่ห่างจากบ้าน ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งทางญาติญาติบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็รอดูหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุนั่นแหละมันก็จะชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนแรกคิดว่าเขาจะออกมาดูดบุหรี่
แต่เหมือนเขาก็แบบดื่มแล้วเขาก็อยากกลับบ้านนอนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ให้เขาขับมอไซค์กลับมันอันตราย
ก็เลยบอกว่าให้เดี๋ยวไปส่ง

แล้วสักพักนึงก็คิดว่าเขาเข้าบ้านแล้วหรืออะไรอย่างนี้

ไม่คิดว่าเขาเดินกลับไปแล้ว

ให้เขากลับมา

แล้วก็เดินไปแล้วก็ทุกคนก็ไม่คิดว่าเขาจะเดินจากไป

ตอนนี้กำลังรอหลักฐานกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุอยู่
เพื่อความชัดเจนตามขั้นตอนของกฎหมาย

แล้วก็จะชาปนกิจศพวันเสาร์ที่สี่มกราคมนะครับ